วันนี้ที่รัฐสภาถนนอู่ทองในมีการจัดกิจกรรมโครงการจิตอาสา
ก่อนจะส่งมอบพื้นที่คืนให้กับสำนักพระราชวัง
แล้วก็จะย้ายไปอยู่ในสถานที่แห่งใหม่

สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติบุคลากรสังกัดรัฐสภา

ซึ่งเป็นโครงการที่คณะกรรมการโครงการจิตอาสาเพื่อสังคม
สภานิติบัญญัติแห่งชาติจัดขึ้น
เป็นการรวมพลังคนสภาทำจิตอาสาส่งท้ายปี

ก่อนส่งมอบพื้นที่คืนให้กับสำนักพระราชวังในสิ้นปีนี้
รัฐสภาถือเป็นสถานที่ทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติ
และใช้เป็นเวทีโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
จนถึงวันนี้ล่วงเลยมาเป็นเวลา สี่สิบสี่ ปี
มีเหตุการณ์สำคัญมากมายเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้นับไม่ถ้วน
ทั้งการชุมนุมเรียกร้องของกลุ่มต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนากลุ่มการเมือง

ก็เคยเกิดเหตุการณ์วุ่นวายไม่แพ้การชุมนุมข้างนอกเช่นเดียวกัน
เรากำลังจะต้อง เปลี่ยนไปทำงานหน้าที่แห่งใหม่นะครับ
เพราะฉะนั้นความคิดถึงความผูกพันที่มีต่อสถานที่แห่งนี้เนี่ย
ก็แน่นอนจะต้องมีอยู่แล้วก็เป็นความรู้สึกความผูกพันที่ ยากที่จะบรรยายครับ
ก็ต้องยอมรับมีความผูกพันเหมือนบ้านหลังที่สองถ้าเทียบถ้าเทียบไป

สภาแห่งนี้ นอกจากทำกิจการสำคัญของบ้านเมือง
ก็คือเป็นที่ประชุมออกกฎหมาย ติดตามมติต่างๆ
รวมทั้งกำกับการบริหารการแผ่นดินแล้วนี่นะครับ
สภาก็เผชิญกับวิกฤตหลายอย่างเหมือนกันในทางการเมือง
เช่นปีนรั้วรัฐสภา บุกล้อมรัฐสภา สมาชิกผู้แทนต้องปีนรั้วหนีอย่างนี้เป็นต้น
ก็ถือเป็นบรรยากาศหนึ่งที่เขาได้เห็นว่าสภาเป็นของประชาชน
ขึ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อาคารรัฐสภาถนนอู่ทองใน
หลงเหลือเพียงประวัติศาสตร์ให้คนไทยได้จดจำเท่านั้น
เพราะทั้งหมดต้องย้ายออกจากพื้นที่
ขณะที่การทำงานของสมาชิกสนช ได้รับอนุญาตจากสำนักพระราชวัง
ให้ใช้อาคารรัฐสภาหนึ่งเป็นสถานที่ประชุมต่อไป
จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า
หลังจากนั้นต้องหาสถานที่ชั่วคราวเพื่อใช้ในการประชุม
ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะไปใช้ห้องประชุมบริษัท ที โอ ที จำกัดสำนักงานใหญ่
เนื่องจากสามารถจุคนได้เพียงพอต่อการใช้งาน
อาจเป็นสถานที่ประชุมหลังการเลือกตั้ง
ก่อนที่รัฐสภาแห่งใหม่ สัปปายสภาสถาน บนพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านเกียรติกาย
จะเสร็จสมบูรณ์ในปลายปี สองพัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน